แต่ตอนนี้อีกหน่อยมีเงินก็ซื้อไม่ได้ ใช่ใช่ เออ ต้องซื้อไหมอะ เรือดำน้ำมีเรือดำน้ำมีเครื่องยนต์ยังคะ เอาวันนี้เอาเรื่องของเครื่องบินลบก่อนเรือดำน้ำพักเขาเอาไว้ โอเค
ของกองทัพอากาศก่อน คำถามเมื่อกี้พี่เชาวถามว่าต้องซื้อไหมใช่ไหมคะ กองทัพอากาศบอกว่าต้องซื้อ ความจำ อ่าฮะ ใช่ครับ เพราะว่า

ซื้อ เอฟ สามสิบห้า เอ สองลำก็คือต้องเอามาทดแทนยุทโธปกรณ์เดิม ทำไมเงียบจังอะ ทำไมเงียบจังอะ ทำไม อ๋อ เครื่องบินลำเก่าอาจจะแบบเสื่อมสมรรถภาพ อยู่

เจ็ดพันกว่าล้าน คันละ สองลำเลยนะ สองลำ เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาทเอง สามพันห้าร้อยล้าน เจียดเจียดสี่ร้อยมาให้คนละครึ่งหน่อยได้ไหม

ตอนแรกเนี่ยเขาโดนทัพอากาศโดนตัดงบนะคะ
คือตอนที่เขาทำเรื่องเบิกเสนองบไปเนี่ย

แต่ว่าทางคณะกรรมธิการนะคะ

เป็นการชี้แจงต่อคณะอนุกรรมธิการครุพันธ์ไอซีที
รัฐวิสาหกิจ และทุนหมุนเวียนสภาผู้แทนราษฎร นี่เป็นงบของปี หกหก ทัพอากาศเนี่ยถูกตัดงบ ทางเสนาธิการทหารอากาศพลอากาศเอกพันธ์ภักดีก็เลยบอกว่า การจัดหาเครื่อง

เพราะว่ามันจะต้องเอามาทดแทนยุทธโปรกรณ์ที่มีอยู่
ซึ่งทดแทนยุทธโปรกรณ์เดิม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางคณะอนุกรรมธิการครุพันธ์บอกว่า

กันงบไว้เวลาของงบตาม ขอใบแจงหน่อย
ประมาณนั้นแต่ทีนี้ทางคณะอนุกรรมธิการบอกว่า
ขอดูใบเสนอราคากับความเป็นไปได้ก่อนได้ไหม
ซึ่งเขาบอกว่าน่าจะได้ช่วงปีปีหน้า
เดือนมกราคมต้นปีหน้าคิดว่าน่าจะได้

แล้วก็แต่อาจจะต้องรอประมาณสักยี่สิบเดือน
ตามที่สสมหาสารคามพักเพื่อไทยเคยบอกเอาไว้
เพราะว่าจริงเราร้องขอใบเสนอราคาไปตั้งแต่ธันวาคมแล้ว

ทีนี้ทางคณะอนุกรรมธิการครุพันธ์ก็บอกว่า

ใช่ทัพอากาศบอกแบบนี้ค่ะว่า

และคงไม่ใช่ระเบียบแนวทางของการของงบประมาณกองทัพ
ซึ่งก็ยังไม่มีความแน่นอนในส่วนของงบกลาง

ดีเฟนต์งบประมาณปีหกหกของเราก่อน

ก็อาจจะไม่สามารถซื้อได้

เธออยากซื้อเหรออะเอาไปสี่สองลำเอา
ประเทศนี้อยากซื้อเหรอเอาไปสี่สามลำ
บางทีเขาขายเขาขายเป็นชุดใช่

เขาจะขายให้จริงใช่ไหม

จะขายให้ตามราคานี้นี่จริง

ยังไม่มีความแน่นอนตรงนั้นและอนุมัติงบไปก่อนอย่างนี้

สมมุติมันมีอะไรระหว่างทางแล้วขายไม่ได้ไม่ได้ซื้อมาขึ้นมาอย่างนี้
แล้วงบที่ให้ไปแล้วจะยังไง
เพราะปกติเวลางบอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทางกองทัพอะ
ถ้างบประจำปีมันเหลือเนี่ยจะเป็นปัญหาไหม
เพราะว่าในแต่ละภาคส่วนกระทรวงต่างเวลาของงบไปแล้ว
ถ้าใช้ไม่หมดเนี่ยมันมีปัญหาถูกไหม
อืม ต่อปีหน้าก็มีการดูงบใหม่ว่า
งบปีนี้ที่ให้ไปคุณใช้ไม่หมดยังเหลือกลับมา

ในคณะกรรมธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบ.

ที่ขอตัดงบสองลำนี้ออกเพราะอะไรรู้ไหม
เขาบอกว่าคือพิจารณางบประมาณของกองทัพ
งบประมาณเนี่ยปรับลดลงหมดทั้งหมดนั่นแหละ
เพราะสถานการณ์ในประเทศตอนนี้ลำบากจากโควิด สิบเก้า

ราคานี้อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาพิจารณากันอีกทีแต่ถ้านะ

นะฮะ

ทำไมบ้านเราไม่ไม่ทำแบบนี้ขายบ้างมันรวยออก

จริงเราเป็นประเทศฐานผลิตที่แข็งแกร่งมากนะรถยงรถยนต์เราคือฐานผลิตที่ดีมากเลยนะแต่ ใช่แต่ว่า หนูหนู เอารถยนต์กลับมา
แต่ว่า ครบก่อนค่ะตอนนี้เขาออกไปนอกไปอยู่เวียดนามกันหมดแล้วค่ะลูก เขาย้ายฐานการผลิตไม่ต้องไปรถยนต์ลูกเอาแอร์ ตู้เย็น ใช่ใช่เขาจะย้ายฐานไป ไม่แต่ว่า แต่รถถังรถถัง

แม่เป็นหนู อะถูก มี ก็ถ้าสมมติมีจริงๆอะ
ไปเวลาไปเวลาไปดิวแบบไปผู้หญิงคนยังตกใจเลยแบบ
เขาแต่งตัว นิคมอุตสาหกรรมอะตอนเนี้ยจริงแล้วเอาแค่
รถยนต์ในแต่ละยี่ห้อหรือแบบว่าอะ
ทำไงเทสล่าเขามาลงทุนกับบ้านเราดีกว่าไหมอืม
หรือไอ้ที่แบบฐานการผลิตที่เคยผลิตอยู่ในเมืองไทยอะ
ไหล่ชิ้นส่วนอะไรให้ผลิตในบ้านเราดีกว่าไหม นี่ไง
ก็ถามกันเยอะเหมือนกันว่าเออ ในฐานะประชาชนหลายคนก็อยากจะรู้ว่า
เราซื้อมาทำอะไร บ้างเราจะได้ใช้ไหม
เราจะได้ใช้ตอนไหนอันเก่าได้ใช้หรือยัง
ก็มองว่ามันถ้าเกิดถ้าเกิดมันไม่มีสมมุติมีโอกาสต้องใช้อะ
อาจจะเร็วก็ได้ความเร็วเหนือเสียงนะ
ฟู้อย่างเงี้ยถึงเลยอะ ขอเสียงทีขอเสียงทีขอเสียงทียังไงนะ ฟู้
อันนั้นไปบ้างไฟแล้ว อันนั้นบ้างไฟแล้วฟู่อะ ไม่แต่เขา

ไม่ได้มีไว้ใช้แต่มีไว้ให้เพื่อเพื่อนบ้านข้างเคียงรู้ว่า

ไม่ให้เกิดแบบเสถียรภาพความมั่นคงในแบบอะไรอย่างนี้
แต่ก็เอาเอาเอาแค่แบบแก้ปุ๋ยน้ำมัน

เมืองไทยรวยขนาดต้องซื้อของแพงขนาดนั้นได้เลยจริงเหรอ

นี่ไงบริษัทชัยเสรีมาดามรถถัง
ถูกต้องเขาบอกว่าตอนนี้ก็คือเขาก็ซ่อม
สมมุติว่ากองทัพของบ้านเราเนี่ยก็คือซื้อจากที่อื่นก็จริง
แต่ถ้าสมมุติมีเสียมีการเปลี่ยนอะไร
ก็จะให้เนี่ยที่บริษัทของมาดามรถถังเป็นคนแบบว่า

เอานี่ไงเออเบื้องต้นกองทัพอากาศขอจัดซื้อสองลำราคากว่าเจ็ดร้อยล้านบาท

ไม่รู้แล้วว่ากี่บาทกันแน่แต่ก็หลักร้อยล้านแล้วกันเนอะ

ก็เอาว่าเดี๋ยวจะมีการชี้แจงอีกครั้งไม่เกินสัปดาห์หน้า
ข้อสรุปยังไงก็เดี๋ยวจะดูจะดูความจำเป็นในการจัดซื้อก่อน

น่าจะข้ามปีเพราะฉะนั้นขอคำยืนยัน

น่าสนใจนะ เออนะฮะ สดกว่าไทย ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
เออนะฮะ